เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะช่วงประมาณเช้ามืด
แถวแถวรามอินทราแถวแถวสะพานใหม่โอ้โหรถติด
เช็คข่าวไปเช็คข่าวมาอ๋อตีสามเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เกิดเหตุเพลิงไหม้ตลาดยิ่งเจริญกรุงเทพและลักษณะเพลิงค่ะ
เป็นทะเลเพลิงแบบนี้เลยครับลุกไหม้รุนแรงนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถดับเพลิงประมาณยี่สิบคันเข้าควบคุมเพลิงค่ะ เนี่ย
คุณผู้ชมเป็นทะเลเพลิงแบบนี้และช่วงที่ไฟโหมลุกไหม้
ได้ยินเสียงถังแก๊สระเบิดเป็นระยะเป็นระยะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสามนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปกันยี่สิบคันค่ะระงับเหตุใช้เวลา
ขออภัยนะคะใช้เวลาสองชั่วโมงควบคุมเพลิงได้ในวงจำกัด
จากการตรวจสอบเบื้องต้นมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายจากการถูกเศษกระจกบาดนะคะ
ไปสอบถามค่ะคนที่ทำงานให้กับตลาด
นายสายชนสวัสดีชัยเป็นผู้จัดการฝ่ายบริหารการตลาดตลาดยิ่งเจริญ
รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก่อนเลยนะคะตอนแรก
พี่รปภบอกว่าเห็นเปลวเพลิงออกมาจากห้องเช่าในโซนขายสินค้าเบตเตอร์เล็ต
ซึ่งเป็นโซนขายเสื้อผ้าและของใช้จำเป็น เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ของตลาดพยายามเข้าระงับเหตุ
แต่ทำเองไม่ได้ค่ะเพลิงมันลุกลามอย่างรวดเร็วเพราะอาคารเป็นอาคารไม้
สิ่งที่ทำได้คือปิดกั้นพื้นที่ประสานให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาควบคุมเพลิง
เบื้องต้นยังไม่ชัดนะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแต่พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่เช่าเพื่อขายของ
ตามปกติแล้วจะไม่มีคนพักอาศัยหรือว่านอนค้างในร้านนะคะสำหรับความเสียหายเบื้องต้นประมาณห้าสิบแผงค่ะ
ฟังเสียงผู้จัดการฝ่ายบริหารการตลาดค่ะ เขาเรียกโซนห้องแถวเดิม โซนห้องแถวที่ให้จำหน่ายเครื่องใช้อะไรพวกนี้นะครับ ให้ให้จำหน่ายเครื่องใช้คราวนี้

ของใช้แล้วก็ ร้านขายยา ส่วนสายวันนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์
หลักฐานจะเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของ
เพลิงไหม้รวมถึงประเมินความเสียหายต่อไปค่ะ ค่ะ